แต่ว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวดิฉันอ่านเมื่อช่วงสักครู่นี้
ฮวกหรือว่าลูกออสเนี่ยทำอาหารได้จริง
ใช่อย่างที่ผมบอกไปไง หมกฮวก เป็นเมนูหมกฮวก

เออเขาบอกแซ่บหลายแต่ว่าวงเล็บช่วงนี้ทานเจ
ถ้าไม่ทานเจนี่มีโอกาสไปลอง
อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่ดิฉันว่าดิฉันไม่ลองดีกว่า
ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมธรรมชาติ
รวมไปถึงไปรับประทานอาหารที่เป็นอาหารพื้นบ้านกันหน่อยที่จังหวัดพิศนุโลกครับ
โอ้โหเป็นไง สวยจังเลยช่วงนี้หมอกเยอะด้วยใช่ไหมคะ ฝน ตก ใช่ ก็
ปลายฝนแล้วอย่างที่ทราบกันดีถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมา หนัก หน่วงพอสมควรแต่ว่าก็เป็นปลายฝนแล้วนะเตรียมหนาวแล้ว
ดอกไม แล้วพ้ อปลายฝนต้นหนาวจะบรรยากาศจะแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม ครับ ค่ะ
ที่ตำบลนครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกครับ
ที่นั่นเขาร่วมกันกับผู้นำท้องถิ่นจะทำโฮมสเตย์
สร้างจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นความสวยงามของหมู่บ้าน
บรรยากาศทะเลหมอกยามเช้าแบบนี้
นอกจากนี้ก็บริการให้กับนักท่องเที่ยวมาพักด้วยเป็นโฮมสเตย์นะครับ
ชาวบ้านเนี่ยก็เตรียมรับนักท่องเที่ยวทั้งแบบคนเดียวมากันแบบครอบครัวแล้วก็มากันแบบกลุ่ม
มีบ้านที่สามารถรับรองได้จำนวน ยี่สิบห้า หลังเลยทีเดียว
แล้วที่เห็นอยู่นี้ นี่คืออาหารพื้นบ้านของเขา คือ
เรียกกันว่าไข่ปาล์ม ไข่ปาล์มปอปาไม่เอกสระอามอม้าไข่ ปาล์ม คล้าย เหมือน ไข่เจียวไหมคะ
แต่วิธีการทำนะครับเป็นอาหารพื้นบ้านของทางภาคเหนือนะครับ
การทำให้สุกก็จะเทลงใส่กระทะอย่างนี้คือจะต้องมีน้ำลงไปก่อน
แล้วก็มีใบตองลงไปลองเอาไว้

ไม่ใช่น้องใบตองแต่เป็นใบใบตอง
ฮะก็ฉันชื่อใบตอง เป็นใบตองไม่เกี่ยว
แล้วก็เทไข่ลงไปแล้วก็ ทำให้มันสุกแบบนั้น เออ
คล้ายกับการย่างแต่ใช้น้ำในการรองนะครับแล้วก็มีใบตองด้วย
รสชาติก็อร่อยแล้วก็กลิ่นหอมด้วยล่ะคุณผู้ชม
ทานยามเช้าร่วมกับข้าวเหนียวรสชาติแซ่บ

ผมยังไม่เคยทานแต่ถ้ามีโอกาสคุณเป็นคนพิโลกนะ
บางที่ผมก็ไม่ได้ไป แต่ถ้ามีโอกาสก็จะไปลองดูนะครับ
นอกจากนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามท่านนี้ครับ
ท่านก็บอกนะครับว่าชาวบ้านเนี่ยได้ประชุมร่วมกัน
ต้องการให้พื้นที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยว
ไปพักผ่อนในช่วงหน้าหนาวเพื่อสัมผัสกับวิถีชีวิตที่เรียบง่าย
และอนาคตนะครับจะพัฒนาให้มีรูปแบบการท่องเที่ยวที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
ส่วนราคาพักของโฮมสเตย์ครับถูกมากชาวบ้านคิดรายคนนะครับ
คนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น โอ้โห คุ้ม คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไง
หัวละหนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้ ดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติ ใช่ ร้อยแปดสิบบาทไง
ที่มีหมอกเขามีดอกไม้สวยงามในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
แล้วเช้ามาทานข้าวเหนียวกับไข่ปลารวมไปถึงหมูทอด
โอ้ตายแล้วไปค่ะคุณต้องพาฉันไปนะคะ ถ้ามีเวลาเราไปกันแน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมในช่วงบ่ายแบบนี้รับรองว่าหิวอย่างแน่นอน
เดี๋ยวจะพาไปเรียกน้ำย่อยด้วยเมนูเปรี้ยวปรี๊ดเข็ดฟันอย่างมะดัน
เขาบอกว่าเมนูมะดันเนี่ยจะเอามาทำอะไรได้บ้าง
เคยแต่ทานมะดันจิ้มเกลือพริกเกลือหรือว่ามะดันดอง
ผมเคยเห็นคุณทานอยู่แถวหลังห้องแต่งตัว

ถ้ามีกระโปรงกะปินี่ยิ่งชอบเลย เออเมนูมะดันเนี่ยไม่ใช่ทานได้แถบแบบนี้นะคุณ ยังไง
มันยังมีอีกหลายเมนูให้เราได้ติดตาม
อยากรู้ว่าเจ้ามะดันทำอะไรได้บ้าง

มาถึงอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกกันแล้ว

แปรรูปเป็นเมนูอาหารสูตรพิเศษ

กับเมนูที่ชื่อว่าปูนานึ่งซีฟู้ดมะดันและปูนาชุบแป้งทอดน้ำจิ้มมะดัน
แม้คุณผู้ชมค่ะแค่ได้ยินชื่อก็น้ำลายหกแล้วล่ะค่ะ
เอาเป็นว่าไปดูการสาธิตทั้งสองเมนูกับพี่จิราพรจันทรานนท์หรือพี่จิ
และเครื่องปรุงอาหารโดยเฉพาะปูนาสด คัดเอาเฉพาะตัวใหญ่ๆ
นำไปล้างน้ำให้สะอาดแกะกระดองออกแล้วล้างน้ำอีกครั้ง
ก่อนนำไปนึ่งจนสุกนำขึ้นใส่จานพักไว้
ส่วนปูนาตัวเล็กนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนคลุกเคล้าลงในแป้งอเนกประสงค์ที่ละลายน้ำไว้
จากนั้นตั้งกระทะไฟปานกลางใส่น้ำมันให้ร้อน
แล้วนำปูนาชุบแป้งลงไปทอดในกระทะทิ้งไว้พอเกรียมจนสุกเป็นสีเหลืองนวลอย่างที่เห็น
จากนั้นนำขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันนำไปจัดเรียงใส่จานให้น่ารับประทานแบบนี้ล่ะค่ะ
มาถึงหัวใจสำคัญของเมนูนี้คือการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด
ที่พี่จิกระซิบว่าลูกมะดันเป็นพระเอกของเมนูนี้เลยล่ะค่ะ
ตัวที่เด่นของน้ำจิ้มตัวนี้ก็คือเป็นตัวมะดันค่ะ
มะดันเนี่ยเป็นผลผลิตในตำบลท่าทราย ซึ่ง บางบางบาง บางบางรุ่นเขาก็จะส่งลงดองนะคะ
ตัวที่ตามบ้านที่ร่วงๆอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาทำน้ำจิ้มได้
ไม่รอช้านำลูกมะดันไปล้างน้ำให้สะอาด
นำมีดสับเอาเฉพาะเนื้อของผลมะดันแล้วคั้นน้ำออก
นำไปตำกับกระเทียมพริกขี้หนูและเกลือให้เข้ากัน
ปรุงรสตามชอบก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้าน
นำไปราดลงบนตัวปูนึ่งให้รสเปรี้ยวเข้ากันอย่างลงตัว
และสามารถนำน้ำจิ้มซีฟู้ดมะดันไปรับประทานคู่กับปูนาชุบแป้งทอด
เพิ่มรสชาติความแซ่บตัดกับความกรอบของเนื้อปู
แม่ช่างน่ารับประทานจริงๆค่ะ
สำหรับลูกมะดันที่นำมาใช้เป็นวัตถุดิบในวันนี้
พี่จิบอกว่าเป็นผลผลิตของตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนครนายก

ก็จะแบ่งให้คนในชุมชนนำไปประกอบอาหาร
และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย

ซึ่งใช้แปรรูปมาดันโดยตรงก็คือ
ครบวงจรก็คือจะมีฐานไม้มาดันนะคะ
ไม้ไม้ไม้สำหรับย่างไก่ทำจากไม้มะดันนะคะ
มีสแน็คมาดัน ซึ่งลักษณะคล้ายๆมะม่วงกวนนะคะ
แต่ใช้เนื้อมะดันนะคะ เป็นสแน็คมะดัน
แล้วก็จะมีแยมมะดันมะดันหยีนะคะ
แล้วก็ มาดันกวน ค่ะน้ำมาดันค่ะ
นอกจากนี้ลูกมะดันมีทั้งวิตามินซีและวิตามินเอ
มีสรรพคุณในการขับเสมหะแก้เจ็บคอแก้ไอ
เป็นยาระบายอ่อนช่วยเสริมประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกัน
มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสเสริมสร้างกระดูกและฟันอีกด้วยล่ะค่ะ
เดี๋ยวต้องรบกวนทีมงานนะเอาทิชชงทิชชู่มาเช็ดปากนะใบตองแป๊บ
เปรี้ยวปากมากขนาดยังไม่ได้ชิมเห็นแค่สับฝาน
โอ้โหสับแล้วฝาลงไปเนี่ยไม่ต้องใส่มะนาวเลยนะ
มะนาวไปเลยใช่แล้วบางคนก็นำไปใส่แกงต่างก็มี
อันนี้ก็แล้วแต่เมนูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีข้อความไลน์อีกแล้ววันนี้ส่งกันมาเยอะมากบอกว่าลูกนาคน่ารักมากเลย
ลองเลี้ยงดูไหมคะ เออน่าจะดีเหมือนกัน

สุนัขด้วยน่ารักมากเลยเออ
คุณผู้ชมยังไม่หมดเรื่องราวของของกินนะครับ
เดี๋ยวมีทั้งของขาวของหวานเดี๋ยวจะพาไปที่
จังหวัดสุราธานีไปดูของขาวก่อน

ส่วนของหวานเขาเรียกติดปากกันว่า
ขนมหวานวงจรปิดเออเป็นยังไงติดตามค่ะ

มันเป็นเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่ไง

ต้องคือการเคาะกระทะแล้วมันดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ทำไมไม่เรียกหอยทอดป๊องแป๊ง

คุณอาจจะได้ยินเสียงเป็นปองแปง
แต่คนที่นั่นเขาได้ยินเสียงเป็นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง

แต่จริงร้านนี้นะครับชื่อร้านหอยทอดแอดท่าเรือเกาะ
นั่นคือชื่อที่เขาตั้งของเขาเอง
แต่ว่าที่รู้จักก็คือร้านหอยทอดกุ้งกิ๊งนะครับ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าได้สูตรหอยทอดมาจากแม่ยาย
จึงเริ่มเปิดขายที่บริเวณหน้าสารเจ้าปึงเท่ากง
ตรงท่าเทียบเรือนอนโดยสารเกาะสมุยเกาะพังงัน
ในช่วงเริ่มต้นก็ลองผิดลองถูกเลยครับคุณผู้ชมครับ
แป้งก็แข็งไปบ้างน้ำมันเยอะไปบ้าง
จนมาในที่สุดหาจุดลงตัวเจอนะครับ
แป้งกรอบแต่ว่านุ่มฟูนะครับ
หอยนี่เขาบอกว่าสดอยู่แล้วสดทุกวันอยู่แล้วนะครับ
สำหรับเรื่องราวของหอยเพราะที่สุราชเนี่ยเขาขึ้นชื่อ อืม
รวมไปถึงรสชาติน้ำจิ้มเขาก็บอกว่ามีความลงตัวมากนะครับ
และที่เป็นจุดเด่นจุดขายของร้านก็คือท่วงท่าและลีลาในการทอด
แล้วก็ใช้ตะหลิวสองอันเคาะกับกระทะจนมีเสียงดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งในการทอดนะครับ
ทำให้ลูกค้าเนี่ยเรียกกันว่าหอยทอดกุ้งกิ๊งแอดท่าเรือเกาะเป็นที่ติดปากกัน

เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยขายได้วันละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาท
จานปัจจุบันมียอดขายไม่ต่ำกว่า สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ จานแล้วนะ
คนทานเยอะมากเรียกได้ว่า

คือที่มาว่าทำไมเขาต้องเปลี่ยนตะหลิวที่ใช้โดยเฉลี่ยเดือนละ

คืออันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเขาเคาะทั้งวันเลยจริง

นั่นมันเป็นสูตรเป็นกรรมวิธีในการทำประมาณนั้น
บอกกันหน่อยนะครับว่าร้านนี้จะเปิดทุกวันนะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกา
แวะเวียนไปชิมกันได้ก็คือในช่วงเย็นนั่นแหละ

อยู่สุราชน่าจะเคยทานกันบ้าง เออนะคะอ้าวอิ่มจากของคาวแล้วใช่ไหมคะ น่าจะรู้จักดีเลยล่ะ
ไปต่อกันเลยที่ของหวานเอาให้ขึ้นตากันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
กับร้านป้ายาป้ายาขนมหวานข้างห้องสมุดบริเวณท่าเรือนอน
เกาะสมุยเกาะพงันเกาะเต่าเช่นกัน อยู่ ใกล้ๆกันนี่แหละคุณผู้ ชมค่ะ อยู่ ใกล้ๆกันนั่นแหละเออ
ร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยมากดูได้จากนี่ค่ะ
ลูกค้าที่มาต่อคิวรับบัตรซื้อแบบนี้ยาวมาก น้องใบตอง
ต่อคิวรับบัตรกันยังกระแจกฟรี นี่นี่สามสิบคิวแล้วคุณเห็นไหม
ตายแล้วที่สำคัญคือมีกล้องวงจรปิด
ติดให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะจ๊ะ อ๋อคือต่อคิวไปรอดูไป
จะได้เห็นไงแล้ว ก็ จะกินอะไร ดีนะ ว่า มีเครื่องอะไร บ้าง
ได้คิดก่อนมีเวลาคิดไม่ถูกกดดันนะคะ
ค้าเขาก็เลยตั้งชื่อร้านให้ใหม่ซะเลยว่า

ใครที่ไปไม่ถูกหาร้านไม่เจอ
บอกแค่ชื่อร้านขนมหวานวงจรปิด

ดีเหมือนกันนะคะคือดิฉันเคยไปซื้อขนมหวานแล้ว

มันเครียดคนข้างหลังมองด้วยสายตาแบบอมหิตมาก

เออเอาเนี่ยค่ะกลับบ้านไปคือมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่

ใช่แล้วเนี่ยส่วนสาเหตุที่ติดกล้องวงจรปิดที่แท้จริง
เขาบอกอย่างนี้แม้จะเป็นร้านค้าที่ไม่มีทรัพย์สิน
มีสินค้าอะไรมากมายนั้นนะคะ

แต่ในช่วงหลังได้มีการปรับปรุงร้าน
จากร้านที่เป็นรถเข็นมาเป็นรถสี่ล้อเล็ก

ที่ชนิดที่อยากรับประทาน
จอทีวีวงจรปิด

เปลี่ยนใจได้ยังทานเหลือคิวอีกยาวมากนะคะ

เผื่อบางทีอาจจะเปลี่ยนใจจากหนึ่งถุง

คือมันมีเยอะมีอะไรบ้างน้องใบตอง
คือสำหรับเมนูที่นี่นะคะมีให้เลือกหลากหลาย

ทับทิมกรอบลอดช่องน้ำกะทิ

ข้าวเหนียวดำถั่วเขียวต้ม
ไข่หวานจะทั้งน้ำเชื่อม

ใส่ไข่อะไรก็มีหมดเลยนะคะถ้าไม่ใส่ไข่ยี่สิบบาท

ริมแม่น้ำตาปียำค่ำคืนก็ได้

ทานที่ร้านและถ้าติดใจนะ

ใส่ข้าวเหนียวดำใส่เผือก

เดี๋ยวบอกไปเลยว่าใส่ทุกอย่าง

สั่งเยอะขนาดนี้ก็ใส่ทุกอย่างไปเลย

ให้เหรอ กะทิบูดพอดีมั้งกว่าจะถึง
ใครที่อยู่แถวนั้นนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็อยู่ที่
ฝากหน่อยค่ะ ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อมาฝากก็ได้ไปแวะเวียนไปลองชิมกันดูนะครับ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกันครับ